หลังจากก่อนหน้านี้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกของไทยเนี่ย
ได้ไปประชุมแล้วก็สรุปผลเรื่องของกีฬาซีเกม
ว่าสมาคมกีฬาต่างผลงานเป็นยังไง

แล้วก็ถึงขั้นพูดบอกว่านี่นายกสมาคมฟุตบอลเนี่ย

แถมยังไปโอ้โหมีร่มมีลาวไปไล่เตะไล่อะไรกันอีกใช่ไหม

สุดท้ายบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศเนี่ย
ก็พูดผ่านสื่อ บอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลาออกก็ได้
ใช้คำว่าผมพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
แต่ต้องรายงานเรื่องนี้ไปให้ฟีฟ่า

ซึ่งเขามีกฎอยู่แล้วว่าไม่ให้การเมืองเนี่ย
หรือว่าหน่วยงานอื่นมาแทรกแซงเรื่องของฟุตบอล

ใช่ ท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้นะครับ
นี่คือการประชุมสภากรรมการกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะ
บิ๊กออสพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬา ฟุตบอลศึกคนไทย

แน่นอนว่าคือวาระประชุมเนี่ยความจริงจะหารือเรื่อง
ลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกฤดูการนี้นะฮะว่าจะเอายังไง

วันนี้เนี่ยทุกคนจับตาว่าตกลงจะลาออกไหม
หลังจากบิ๊กป้อมบอกต้องลาออกนี่ฮะ
แต่ถ้าเกิดลาออกเราจะถูกแบนไหม

ก่อนการประชุมนะครับมีแฟนบอลทีมชาติไทยมาชูป้ายข้อความ
นะฮะ นี่น้าเอ๋ชัยรัฐกลุ่มไหม
บอกช่วยยืนยันกับแฟนบอลด้วยว่าสมาคมฟุตบอล จะทำทุก ทาง คนไทย
ถ้าเกิดมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
จากนั้นบิ๊กออสมาถึงก็นักข่าวก็สอบถามแล้วฮะ สัมภาษณ์กัน
พลตำรวจเอกสมยศบอกว่าทุกคนคงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลไทย
ตนก็มีศักดิ์ศรี เรื่องแบบนี้คุยส่วนตัวก็ได้นะ
รัชพร แต่ไม่ใช่มาวิจารณ์กันผ่านสื่อแบบนี้ ค่ะ
แล้วผมเนี่ยไปเจอ member ฟีฟ่าท่านหนึ่งเขาบอกว่านี่มันแทรกแซงล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ คนที่มาบอกว่าไม่ใช่การแทรกแซงเนี่ย
คงเป็นพวกไดโนเสาร์พันปี เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมยังไม่ยื่นใบลาออก
เพราะผู้ว่ากกทเนี่ยเขาบอกเขาเซ็นให้ออกไม่ได้
ผมได้พูดไปแล้วว่า ผมได้พูดไปแล้วว่าจะลาออก
แต่ณวันนี้ ยังไม่ได้ลาออกนะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกว่า
ท่านเซ็นไม่ได้ เพราะว่าเหตุผลในการลาออก ที่ผมพูดไป
มันเป็นไปตามที่ผมพูด หรือผม กล่าวอ้างหรือไม่
ให้คนไทยที่มีความเป็นธรรมหรือมีจิตใจที่เป็นธรรม
กลับไปดูภาพ กลับไปดูคลิปเสียง ที่เกิดขึ้น
นี่ บิ๊กออสบอกอยากให้คนที่ มี ใจเป็นธรรมเนี่ย ประเทศ ผมไม่ทำ หรอก
ได้ไปดูภาพดูคลิปเสียงที่เกิดขึ้น
หมายถึงวันบิ๊กป้อมพูดในที่ประชุม คณะกรรมการโอลิมปิกของไทย

คือเรื่องนี้เนี่ยในสมาคมฟุตบอลเองวันนี้เขาก็ได้คุยกันนะครับ
โดยพลตำรวจโทอำนวยนิมโนโคศกสมาคมกีฬาฟุตบอล
หลังจากประชุมสภากรรมการเสร็จนะครับ
เปิดเผยว่าสภากรรมการ ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ลงมติไม่ให้นายกสมาคมลาออกนะครับ
เพราะมันจะเกิดความเสียหายมากจริง
จะถูกแบนจากการแข่งขันฟุตบอลรายการนานาชาติทั้งหมด
สภากรรมการมีมติเป็นเอกฉันยับยั้งเอาไว้
และจะประคองให้บิ๊กออสเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งต่อ
พลตำรวจโทอำนวยเนี่ยบอกว่าไม่ให้ฉีดยาตาย
แต่ให้ตายตามอายุไข เพราะเดี๋ยวก็หมดวาระละสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหน้า ค่ะ
ส่วนที่บิ๊กป้อมจี้ให้บิ๊กออสลาออก
ทางบิ๊กออสเนี่ยบอกว่า ไม่ใช่ ทางพลโทอำนวยนะฮะ
บอกว่าไม่ใช่ว่าคุณเป็นนักการเมืองใหญ่ในประเทศไทยด้านกีฬา
แล้วจะไปบังคับบัญชาสมาคมนั้นสมาคมนี้
ขอให้ผมค้นพบทางออกก่อน สมาคมเปตอง

แต่สมาคมฟุตบอลเนี่ยถ้ามาทำแบบนี้มีปัญหาแน่
ตามที่เป็นข่าวว่าลาออกตามคำสั่ง ซึ่ง

อนาคตฟุตบอลไทยแล้วผมมองไม่เห็น
หลายคนเริ่มจะเห็นภาพของการมองไม่เห็น
งงดีเหมือนกันนะเห็นภาพของการมองไม่เห็น ว่าอนาคตมันจะไปไงไม่มีรอยร้าวครับ
แล้วการเมืองในอนาคตก็ผมยังไม่รู้ว่าใครเป็นนายก หรือคุณรู้
วันนี้เปิดสภาวันแรกใช่ไหม พรุ่งนี้เลือกประธานสภาใครได้ก็ยังไม่รู้
ก็ก็ต้องดูนโยบายรัฐบาลต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นชัดเจนนะฮะ สมาคมฟุตบอลไม่ให้บิ๊กออสพลเอกสมยศลาออกนะฮะ อืม จะหมดวาระ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้า
จากนั้นก็ต้องมีการ ลงสมัคร แล้วก็เลือก ตั้งนายกสมาคมฟุตบอลคนต่อไปอะเพราะฉะนั้นคราวนี้ผมก็บอกแล้วว่า
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงกัน ส่วนเรื่องไทยลีก ลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาข้อสรุปกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีการ ประกาศคู่แข่งขันหรือว่าคู่ประเดิม สนามในฤดูกาลที่ จะเปิด วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะฮะ ว่า ท่านเซ็นไม่ ได้